ไปดูเหตุเพลิงไหม้โอ้โหไหม้ใหญ่แล้วก็น่ากลัว
แล้วก็ดับกันนานมากนะฮะนี่ครับ
ระทึกไฟไหม้กองยางกว่าสามสิบไร่ในพื้นที่ฉะเชิงเทราคุณผู้ชม
ยางรถยนต์อะ มันไหม้แล้วมันคือเชื้อเพลิงเนอะ ใช่คุณนึกภาพมัน
ใช่แล้วเวลาไหม้ยางมันจะเหม็นแล้วควันมันจะดำแล้วดูควันสีดำมันพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า
โอ้ย ทำมึนแบบเนี้ย น่ากลัวแล้วการดับยากมากคุณผู้ชม
นะฮะหกโมงเย็นเมื่อวานครับเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุมีเหตุเพลิงไหม้กองยางรถยนต์เก่า
ในบริษัท จี ที เอเนยีจำกัดครับตั้งอยู่ที่ตำบลหัวสำโรง
อำเภอแปลงยาวที่ฉะเชิงเศร้านะฮะก็เลยรายงานให้ทางด้านของนายอำเภอรับทราบก่อน
นะครับทางด้านของนายวีกิจมานะโรธกิจนะฮะแล้วก็รับทราบ
พร้อมกับประสานรถดับเพลิงต่างเอามากว่าครึ่งจังหวัด
เพราะมันต้องเป็นเรื่องราวใหญ่โตแน่นะฮะสุดท้าย
เอามาได้ยี่สิบห้าคันช่วยกันฉีดน้ำสกัดไฟณจุดเกิด
เหตุเป็นกองยางรถยนต์เก่ารอรีไซเคิลครับอยู่ในโรงงานนะ
กองสูงท่วมหัวแล้วครับพื้นที่ตรงนี้ประมาณสามสิบไร่มัน
ไฟไหม้คุณผู้ชมแล้วมันก็จะกระจายเต็มบริเวณไปหมดเลย
เนื่องจากว่ายางเป็นเชื้อเพลิงเราก็ทราบดีอยู่แล้ว
ดับเพลิงครับทำได้แค่ฉีดน้ำเพื่อล้อมมันไว้
ไม่ให้มันลุกลามนะฮะไม่ให้มันลามออกไปนอกพื้นที่
พร้อมกับได้มีการนำรถแบ็คโฮคอยคอยเกลี่ยยางนะฮะ
แล้วก็อัดน้ำเข้าไปคุณผู้ชมนะฮะทางด้านของนายอำเภอ
ก็บอกว่าบริษัทนี้เขามีกองยางเป็นเชื้อเพลิง
เอาไว้นะส่วนสาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ทำให้สะเก็ดไฟที่มันเกิดจากการช็อตการลัดวงจรเนี่ย
มันตกลงไปโดนกองยางรถยนต์ที่มันกองสุ่มรอรีไซเคิล
ทำให้มันเกิดไฟไหม้ใหญ่ขนาดนี้นะฮะแล้วเนื่องจากว่า
เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะต้องใช้รถดับเพลิงมากนะ
ก็ทำให้ทำได้แค่สกัดไม่ให้มันลุกลามเข้าไปยังโรงงาน
เท่านั้นแต่ว่าดับเนี่ยมันดับยากมากดับนานหลายชั่วโมง
เหลือเกินแล้วก็มันก็กลายเป็นมลพิษทางอากาศเพราะว่ากลุ่ม
ควันมันค่อนข้างจะสูงแล้วก็เหม็นแล้วก็ดำด้วย
คุณแล้วกลายเป็นมลพิษอีกนะคะ